ลองสำรวจครอบครัวตัวเองว่า
ความรักความสัมพันธ์ยังมั่นคงหรือเปล่า
คือมันมีการสำรวจมาว่าตั้งแต่ปีที่แล้วคุณผู้ชม
ปีหกสี่เตียงหักกันไปหลายคู่นะ

นี่ครับข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ
พบคู่รักหย่าร้างกัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบสอง คู่
แบ่งไปตามภูมิภาคแบบนี้ครับภาคกลางเนี่ยเยอะสุดเลย
ก็ตามจำนวนประชากรนะนะสามหมื่นเก้าพันคู่ครับ
ภาคเหนือ หนึ่งหมื่นแปดพัน คู่
ภาคอีสาน สามหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คู่
ภาคใต้นี่หย่าน้อยที่สุด หนึ่งหมื่นสองพัน คู่ครับ
ถ้าแยกเป็นรายจังหวัดพบว่า สิบห้า จังหวัดที่มีการหย่าร้างมากที่สุด

กรุงเทพมหานคร หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบแปด คู่
อันดับสองรองแชมป์เป็นชนบุรี หกพันยี่สิบเอ็ด คู่
นครราชศรีมา สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คู่
ระยอง สามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า คู่
ปทุมธานี สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง คู่ครับ
ส่วนปีนี้ปีนี้เราผ่านมา เกือบเกือบแปดเดือนแล้ว อ่า ค่ะ
ข้อมูลการหย่าร้างในปีนี้ครับแนวโน้มพุ่งสูงอย่างน่าเป็นห่วงนะนี่
สำนักงาน สถิติแห่งชาติเขาบอกไว้
ตัวเลขเนี่ยจากสำนักงานบริหารการทะเบียนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ตั้งแต่เดือนมกรามาถึงสิงหาคมซึ่งยังไม่หมดทั้งเดือนนะ
หย่ากันไปแล้วกอทมเนี่ยมากที่สุดเลย เก้าพันเก้าร้อยสอง คู่
แต่ถ้ารวมทั้งหมดทั้งประเทศเกือบแปดหมื่นคู่แล้ว

ส่วนสถิติรวมในรอบ สิบ ปี หย่ากันไปทั้งหมด หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบหก คู่
ไม่เดี๋ยวแล้วไอ้โควิดมันเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจหย่าร้างจริงเหรอ?
มันจะกระทบเรื่องเศรษฐกิจเรื่องเงินในกระเป๋า
แล้วถ้าใครวางแผนจะมีลูกเนี่ยอาจจะต้องชะลอไปก่อน
หรือบางทีมันไปกระทบกับชีวิตคู่ของสามีภรรยาด้วยนะ
นายแพทยงยุทธวงศ์พิรมสารที่ปรึกษากรมสุขภาพจิต
ก็ให้ความเห็นมาแบบนี้ครับคุณหมอก็บอก
ตัวเลขการหย่าร้างที่สูงขึ้นเนี่ยมันสะท้อนถึงความสัมพันธ์ในครอบครัว
ที่มีปัญหามาจากความเครียดด้านเศรษฐกิจการทำงาน

ปัญหาทั้งหมดนี้ถูกระบายเข้าสู่ครอบครัวเป็นอันดับแรกเลย
นอกจากตัวเลขหย่าร้างที่สูงขึ้นแล้วครับ
ตัวเลขการใช้ความรุนแรงในครอบครัวก็สูงขึ้นด้วย

โอ้โห มันส่งผลมาแบบนี้เลยนะ ใช่
คือจำได้เลยว่า ตอนโควิดระบาดเนี่ย มันกระทบหมดแหละ
สามีภรรยาคนไหนติดก็ต้องแยกกันไง